สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับผู้ดำเนินรายการนะครับ
คุณทัศนัยแล้วก็คุณ อารัชพร อรัชพรค่ะ ค่ะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ บรรยากาศการเลือกตั้งในจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้ง แปดเขตเลือกตั้งอะนะ
ยี่สิบสามอำเภอ อากาศดีมากนะ ไม่ต้องไม่ใช่ดีมากนะ ค่ะ
อากาศร้อนมากเลยครับร้อนมากทีเดียวนะครับ อากาศร้อน
เพราะว่าบางบางหน่วยเลือกตั้งนี้ มี มีการไปตั้งอยู่ริมถนนแล้วก็
ในเขตเขตเลือกตั้งที่หนึ่งอะนะถนนราชดำเนิน อ่า ครับ
เลือกตั้งที่สี่สิบสี่สิบเอ็ด ก็ปรากฏว่าอยู่ อยู่กลางแจ้งนะครับ
กลางแจ้งแล้วก็ กรรมการหน่วยเลือกตั้งแล้วก็ผู้ไปใช้สิทธิ์ต้อง
ต้องฝ่าแสงแดดเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเรียกว่า ร้อนมากทีเดียวนะครับ
ทางผู้ว่ารายการจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้ก็ได้เข้าไป สั่งการว่าให้
ให้แก้ไขให้ให้ผู้ไปใช้สิทธิ์และกรรมการหน่วยเลือกตั้งนั้นได้มีความสะดวก
แล้วก็เรียกว่าอยู่ในที่ร่มนะก็เรียบร้อยแล้วนะครับแก้ไขเรียบร้อยแล้ว
ครับผม มีการรายงานปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะสำหรับหน่วยคูหาเลือกตั้งที่
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็มีปัญหาฉีกบัตรสองรายนะครับ ค่ะ
ที่รายแรกที่อำเภอพิปูนนะครับ หน่วยเอ่อเลือกเลือกตั้งที่สอง
ซึ่งอยู่ในเขตเลือกตั้งที่ห้านะเขตเลือกตั้งที่ห้าของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ หน่วยเลือกตั้งที่สอง โรงเรียน

เรียกว่า

ที่ผ่านมาในรอบแปดปีนะครับ
ขอบคุณคุณศิวะพันธภาคนะคะ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช